ท่านผู้ชมครับที่อุทัยธานีเนี่ยมีพ่อค้าข้าวสารคนหนึ่งนะ
คือเขาก็อยู่ที่ตลาดออตกรในกรุงเทพนี่แหละนะครับ
กลับไปที่อุทัยธานีเพื่อจะไปเอาข้าวจากบ้านเนี่ยมาขายที่กรุงเทพ
นี่ครับกู้ภัยก็ต้องมาช่วยเหมือนกัน
แต่มาช่วยก็คือลำเลียงศพไปชาปนกิจ
พอตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่าติดเชื้อโควิดนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะสพตลุกดูนะครับไปตรวจสอบก่อนที่บ้านหลังนี้
อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
หลังได้รับแจ้งว่านายสมเดชวัยหกสิบเก้าปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเสียชีวิต
มาถึงก็ตามขั้นตอนก็ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพศพก่อน
ค่ะ สวอปจมูกก่อนพบว่าเอ้า
ตามขั้นตอนแล้วครับไม่ให้ใครเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ได้เลยนะฮะ
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อ แล้วก็นำศพ ไปดำเนินการตามขั้นตอน
ภรรยาบอกว่าผู้ตายเนี่ยขายข้าวสารอยู่ที่ตลาดออตกที่จตุจักรกรุงเทพ
กลับมาบ้านที่อุทัยธานีเมื่อสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เอง
จะมาเอาข้าวสารไปส่งที่ตลาดอตกเมื่อคืนนี้ตอนตีสองเธอตื่นมากลางดึกพยายามปลุกสามีเห็นนอนนิ่งไม่ตอบสนอง เรียกไปเรียกมาเอาเสียชีวิตแล้วนะฮะซึ่งสามีเนี่ยไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่มีโรคประจำตัวนะครับ
ก่อนไปขายของที่ตลาดออตกก็เพิ่งไปตรวจหาเชื้อโควิดมานะก็ไม่ติดนะ
แต่กลับมาที่บ้านเอานอนอยู่เสียชีวิตตรวจพบมีเชื้อโควิดในร่างกาย
เขาถึงจะเข้าไปขายของในอตกได้ ตรวจบ่อยไหมตรวจโควิดอะ ตรวจสามรอบถึงได้เข้าขายค่ะ ตรวจสามรอบใช่ป่ะ สามรอบนี่เจอไหมป้า ไม่เจอถ้าเจอก็ไม่ได้ขายค่ะ ไม่เจอถ้าเจอก็ไม่ได้เข้าไปขายหรอกค่ะ จ้ะ ฮะ อ๋อไม่เจอ คือถ้าไม่เจอก็เขา
จะเข้าไปขายของในอตกได้ แต่ถ้าเจอนี่ขายไม่ได้ ขายไม่ได้ตอนนี้เขาเข้ม
นักงานสอบสวนสพตลุกดูบอกว่าผู้เสียชีวิตเดินทางจากอุทัยธานีมา
นะครับคือมาที่ จากจตุจักรกรุงเทพมาที่อุทัยธานี
จะมานำข้าวเกษตรอินทรีย์ไปขายนะครับตอนนี้ก็นำศพไปชาปนกิจตามขั้นตอนแล้ว
เพราะว่ามีเชื้อโควิดสิบเก้าในร่างกาย ก็ต้องรีบชาปนกิจนะครับ